ในจังหวัดต่างเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ

หลังจากที่หลวงพ่อโปร่งวัดท่าช้างนะคะ

ว่าจะมรณภาพไปแล้วกว่า สามสิบ ปีค่ะ
พระครูวิจิตธรรมรสหรือหลวงพ่อโปร่ง
อดีตเจ้าอาวาสวัดท่าช้างตำบลศรี

มรณภาพขณะที่อายุได้ แปดสิบแปด ปีนะคะ
มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ
แต่ว่าจนถึงปัจจุบันสังขารยังไม่เน่าเปื่อยนะคะ
ซึ่งทางวัดเองได้บรรจุไว้ในโลงแก้วตั้งอยู่ในกุฏิเพื่อให้ศิษยานุศิษย์สาธุชนทั่ว
ไปที่ยังคงมีศรัทธาได้เข้ามากราบสักการะ พระพระครูสังฆรักษ์อนาลโยเจ้าอาวาสวัดท่าช้าง
บอกว่าหลวงพ่อโปร่งละสังขารมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปี
ศิษยานุสิตปิดทองทั่วร่างกายเพื่อรักษาสภาพศพป้องกันแมลง
ซึ่งที่ผ่านมานะคะหลวงพ่อโปร่งถือว่าเป็นพระเกจินักพัฒนา
และยังเป็นพระหมอยาที่คอยรักษาโรคภัยต่างให้แก่ชาวบ้าน
จนเป็นที่นับถือและมีลูกศิษย์มากมายทุกภูมิภาคของประเทศ
วัตถุมงคลที่มีชื่อของหลวงพ่อโปร่งนะคะก็คือ
เบี้ยแก้และเหรียญรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อย ค่ะ